ท่ามกลางการค้นหาความจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมเนี่ย
ก็ปรากฏว่า ไปไปมาจนถึงวันนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะคุณผู้ชม
กับการจากไปของคุณแตงโมนะคะวันนี้เนี่ยทั้งคุณเบิร์ตทั้งเพื่อนเพื่อนนะคะ
ก็มีการโพสต์คลิปเพื่อเป็นการแสดงความระลึกถึงคุณแตงโมค่ะ
คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่คุณโมอามีนาพินิษฐ์นะคะ
ก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นน้องสาวของคุณแตงโมนะคะ

ถือว่าครบหนึ่งเดือนกับการจากไปนะคะ
ก็จะเป็นการรวมเอาช่วงเวลาที่น่ารัก
แล้วก็ความทรงจำสุดซึ้งที่อยู่ในความทรงจำ
แล้วก็มีการระบุบอกว่าจะรักตลอดไปดู
ดูคลิปกี่ทีก็ร้องไห้ค่ะ
ในคลิปเนี่ยนอกจากจะมีภาพของคุณแตงโม
ภาพของคุณเบิร์ตในโมเมนต์ที่น่ารักแล้ว
มีคุณเบิร์ตซึ่งวันนี้เราได้ยินการเปิดใจของเขา
เป็นครั้งแรกนะคะเป็นการเปิดใจทั้งน้ำตา
ถึงแฟนสาวที่จากไป เราฟังกันค่ะ
ส่วนคุณเบิร์ตเองเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์เป็นบทเพลง

หลังจากครบหนึ่งเดือนที่อยู่โดยที่ไม่มีคุณแตงโมนะคะ
ก็จะเป็นภาพถ่ายของคุณแตงโมในอดีต
เนื้อเพลงเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยจะประมาณว่า
ฉันคิดถึงเธอนับเป็นอีกหนึ่งความคิดถึง
ซึ่งถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลง
คือฟังแล้วบีบหัวใจนะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นภาพในช่วงเวลาที่
คุณแตงโมยังมีชีวิตอยู่แล้วก็มีความสุขด้วยกันนะคะ

แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหว
ครบรอบหนึ่งเดือนนะคะที่อยู่โดยที่ไม่มีคุณแตงโมค่ะ

ขณะที่อีกมุมหนึ่งนะคะที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
วันนี้เนี่ยบรรดาแฟนคลับนะคะ

ก็มาพร้อมกับช่อกุหลาบสีขาวสีฟ้า
วางไว้อะไรครบรอบหนึ่งเดือนของคุณแตงโม
เช่นกันนะคะคุณพี่ด้นบอกว่าฝันถึงคุณตังโม
ก็เลยชวนแอนนามาวางดอกไม้วันนี้
อยากจะบอกคุณแตงโมว่าไม่ต้องห่วงอะไร
เพราะวันนี้พิสูจน์แล้วว่ามีแต่คนรัก
หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากบอกเขา
คิดถึงเขาอยู่แล้วคนก็รักเขามากๆด้วยหนูเขียนว่ากลับสู่อ้อมกอดพระเจ้านะคะ
ลงมาก็คือเขาคงดีใจมากๆว่ามีคนรักเขามากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยโกจริงๆแล้วมันเขามีปมฝังในใจว่าแบบแต่ก่อนว่าคนไม่รักเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ มันพิสูจน์ให้แล้วว่าคือทุกคนรักเขามากๆจริงๆค่ะ แอนนาเชื่อนะคะ ทุกๆอย่าง นอกจากกฎหมายก็มีกฎแห่งกรรม
ถ้าเรื่องอะไรอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องจริง

ถ้าอะไรที่มันไม่จริงมันก็คือไม่จริง
ส่วนเรื่องคดีก็รอตามติดตามตลอดค่ะ

เราก็ทำเต็มที่ค่ะ
อันนี้ก็คือในมุมของเพื่อนสนิทนะคะ
ส่วนแฟนคลับเนี่ยก็มาวางดอกไม้ต่อเนื่องทั้งวันนะคะ
รวมถึงท่านนี้ค่ะแม่ชีวันดี

คือแม่ชีบอกว่าถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับ
แต่ก็ตามข่าวสารแล้วสงสารนะคะ

อันนี้ก็เคยมาสวดมนต์ให้หลายครั้งแล้ว
วันนี้นอกจากสวดมนต์แล้วก็เตรียมอาหารไปถวายพระด้วย
เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมค่ะ